ที่นายจ้างที่อ้างตัวเองว่าเป็นไฮโซชื่อหญิงไก่
เข้าแจ้งความกับตำรวจกองปราบรามนะคะ
ว่าถูกครอบครัวซึ่งเป็นคนใช้เนี่ยนะคะ
ขโมยทรัพย์สินไปกว่าสิบล้านบาท
ทางครอบครัวบอกว่าก็ไม่ได้เป็นคนเอาไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็เดินทางไปร้องทุกข์กับสถานที่ต่างค่ะ
คุณผู้ชมค่ะรวมถึงกับไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
รวมถึงทนายสงกรานอัจฉริยทรัพย์ด้วย
วันนี้ค่ะหญิงไก่ปรากฏตัวนะคะ
พร้อมทนายความมีการนำหลักฐานโชว์สื่อ
ยืนยันว่าถูกครอบครัวนี้ขโมยทรัพย์สินจริง
ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งตามที่ถูกกล่าวหา
แล้วก็เตรียมที่จะแจ้งความกลับทนายสงกรานอัจฉริยทรัพย์
ในข้อหาฐานหมินประมาทด้วยนะคะ
วันนี้ทนายความนั่นก็คือนายอัครชัยกุลมาศ
พร้อมกับหญิงไก่ที่อ้างตัวว่าเป็นไฮโซชื่อดังเนี่ยนะคะ
ก็มีการเปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ตอบโต้กรณีที่นายสงกรานอัจฉริยทรัพย์
ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์ได้นำผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นหญิงสาวออกรายการโทรทัศน์ช่องต่าง
ในลักษณะถูกกลั่นแกล้งให้ได้รับโทษทางอาญาทั้งครอบครัว
ไม่สามารถเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยได้
เพราะว่ามีหมายจับติดตัวเนี่ยนะคะ
หญิงไก่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งผู้เสียหาย
ที่ออกมาร้องขอความช่วยเหลือ
โดยหญิงสาวคนดังกล่าวได้เข้ามาทำงาน
ในฐานะเด็กรับใช้พร้อมกับครอบครัว
แต่เมื่อทำงานได้เพียงสิบวันก็เกิดปัญหานี้ขึ้น
นั่นก็คือทรัพย์สินตัวเองหายไป
จึงเดินทางไปแจ้งความที่สนประชาชื่น

จากนั้นตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งพบว่าคนที่ขโมยทรัพย์สิน
คือกลุ่มผู้เสียหายจึงถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ยืนยันนะคะว่าภายในบ้านมีกล้องวงจรปิดทุกห้อง
และหลังจากนี้ยืนยันว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดี
หมินประมาทกับทนายสงกราน
เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมคุกคามค่ะ
น้องก้อยบอกว่ากองพิสูจน์หลักฐานบอกว่า
ไม่มีการงัดแงะเลยจริงไม่มีการงัดแงะ
พี่ไม่เคยบอกนี่ว่าห้องพี่โดนงัดแงะ

กล้องแบบเมื่อกี้ที่น้องเห็นแล้วจ้ะ
จริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้พี่ขอตอบตรงนะ

เพราะว่าการที่ยกของไปไม่ใช่เด็กคนเดียว
แต่บังเอิญภาพอะภาพในกล้องทั้งหมดเนี่ย

นอกจากนี้หญิงไก่ยังกล่าวตอบโต้ข่าว
ที่มีการออกมาก่อนหน้านี้นะคะ
กรณีที่มีอดีตคนรับใช้ถูกดำเนินคดี
ในลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายคนบอกว่าไม่เป็นความจริง
และที่ผ่านมาก็เคยมีคนรับใช้มาแล้วกว่าร้อยคน
แต่มีผู้ที่ถูกดำเนินคดีลักษณะนี้

เพราะว่าถือว่ามีความผิดชัดเจน
พร้อมชี้แจงว่าทรัพย์สินที่ศูนย์หายนั้น

ตามที่มีการนำเสนอข่าวกันก่อนหน้านี้ค่ะ